นาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับคุณผู้ชมครับลงใต้ไปที่สตูนเหตุที่มันไม่น่าเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นนะครับไปดูสภาพของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่จังหวัดสตูนครับถูกปลาก้อนอิดใส่นะครับถูกปลาก้อนหินใส่หลังคาเป็นรูเลยครับนะฮะทั้งครูทั้งเด็กเนี่ยเกือบครึ่งร้อยต้องหนีเอาชีวิตรอดเรื่องมันเกิด
มีใครก็ไม่รู้แต่ไม่หวังดีแน่แหละ
คว่างปลาก้อนหินก้อนอิดก้อนปูนใส่หลังคาครับ
เพราะดีที่จุดเกิดเหตุเป็นห้องครัวนะฮะ
เด็กมาเตรียมตัวเรียนแล้วก็เลยปลอดภัย
ครูต้องรีบพาเด็กหลบไปยังจุดที่ปลอดภัยเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็รีบแจ้งผู้ปกครองให้มารับลูกหลานของท่านกลับบ้านทันที
แล้วก็ขอปิดศูนย์ชั่วคราวไปก่อนครับ
เพราะว่าความปลอดภัยของครูและนักเรียนมันไม่ปลอดภัยแล้วค่ะเพราะมี การขว้างปาหินบนหลังคาขณะที่คุณครูกำลังสอนอยู่ ช่วงที่ไม่มีเด็กเขาก็ปาแต่ช่วงที่ครูมาสอนเขาก็ยังปานี่ความปลอดภัยของครูกับนักเรียนเราก็เลยไม่ไม่อยากจะเปิดแล้วค่ะเพื่อจะหาปรึกษาหารือกับท่านผู้บริหารว่าเราจะไปทางแนวไหน
จะหาที่หรือว่าจะโยกย้ายเด็กนักเรียนยังไงค่ะ
หัวหน้าอารีคนนี้นะเล่าต่อบอกว่า
คุณผู้ชมครับมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกจริงแล้วมันเกิดเมื่อสองปีที่แล้ว
แล้วก็หายไปเงียบกันไปเพราะตอนนั้นเจรจากันได้
แต่ก็มาเกิดเหตุอีกครั้งในปีนี้
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ
มีการข่มขู่ในไลน์กลุ่มของหมู่บ้านด้วยนะ
อ้างว่าเป็นลูกชายเจ้าของที่ดิน
บอกว่าจะไม่รับรองความปลอดภัยทั้งครูและเด็กนะ

เนื่องจากพื้นที่เดิมตรงนี้เป็นของผู้ใหญ่บ้าน

บริจาคไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โน่นแหละครับ
จากนั้นเมื่อตั้งเป็นอบตสถานที่นี้จึงกลายเป็นศาลาประชาคมของหมู่บ้าน
และยกพื้นที่หนึ่งไร่ให้เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองหอยโข่ง
จากนั้นก็มีการข่มขู่กันนะครับมีการถือมีดพระเข้ามา
คว่างปลาสิ่งของเข้ามาทำให้ทั้งครูนักเรียนเสียขวัญสิครับ
เป็นผมผมก็กลัวเป็นลูกผมไปอยู่ในนี้ผมก็ไม่อยากให้อยู่นะฮะ
ไม่อยากให้มานะครับศูนย์ดำรงธรรมกับทางอำเภอบอกว่า
เดี๋ยวลงพื้นที่มาตรวจสอบวันนี้แหละอ้าวรีบหน่อยเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ
หาทางออกให้ได้นะครับเด็กจะได้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กใช้ต่อไปครับ